คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะปิดประชุมสภาไปตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะ
สำหรับการประชุมร่วมรัฐสภาสมัยวิสามัญสองวันที่มีการหารือกันเพื่อจะหาทางออกให้กับประเทศนะคะ
มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวานเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้เราต้องมาตามกันต่อนี่ค่ะเพราะว่าสอสอท่านนี้วันนี้ออกมาขอโทษเปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะ
สสวิสานเตชะธิรวัตรสสเชียงรายพักเพื่อไทย
จังหวะที่ลุกขึ้นอภิปรายเนี่ยค่ะถอดสูตรออก
แล้วก็ถกแขนเสื้อแบบนี้แล้วเอามีดเป็นมีดปอกผลไม้
รีดแขนตัวเองสามแผลเดี๋ยวไปดูภาพนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ครับ
แต่ผมต้องทำครับ ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตกรีดเลือด
ให้ประยุทธ์เห็นนะครับว่าผมตั้งใจจริงๆและขออนุญาตท่านประธานว่า
ขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้ายและอย่าให้มีอีกนะครับ
สามแผลเอาไปเลยครับ ขออนุญาตนะครับท่านประยุทธ์
ท่านต้องจะเป็นทรราชหรือจะเป็นวีรบุรุษครับ วิสารครับ
ไม่อนุญาตให้กรีดเลือดนะครับ คือภาพการถ่ายทอดการประชุมก็คือต้องตัดภาพมาที่ท่านประธานรัฐสภานะคะคุณชวนหลีกภัยเพราะว่าไม่อยากให้เห็นภาพจังหวะที่กรีดแขนแบบเต็มๆ ท่านประธานชวนหลีกภัยก็ ครับ
แต่ไม่อยากให้ลูกหลานต้องได้รับบาดเจ็บจากการชุมนุมประท้วงกันอีกนี่เปิดใจกับไทยรัฐทีวีที่เดียวเลยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
อยากให้เขาเห็นว่าไอ้เลือดที่
เสียไปเนี่ย ให้มันปกป้องลูกหลานให้มัน ไม่ไม่อยากเห็นเด็กๆ
ซึ่ง ตอน ผมเป็นนักเรียนมัธยมปลายตอนอยู่มห้ามหกเนี่ย
ก็มีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเราก็เห็นเพื่อนเราต้องเสียชีวิตไป
มีเหตุการณ์พฤษภาธมินก็เห็นยิงมาจากคอมีเหตุการณ์ปีห้าหก
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารตำรวจนะฮะซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้อีโนอิเน่เลย
เพียงแค่คนขัดแย้งเพียงแต่คนต้องการอำนาจไม่กี่คนเนี่ย
แต่คราวนี้มันเป็นการขัดแย้งระดับระดับประเทศด้วยนะฮะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมว่าวิธีการเนี่ยคือจะหารูปแบบยังไงก็แล้วแต่
แต่ตัวท่านนายกเองเนี่ยจะต้องลดลงมา ท่านกล้าไหมล่ะ
คนที่โดน ข้อหาในการคดีชุมนุมเนี่ย
แค่ไม่ต้องการไปคัดค้านให้ตำรวจคัดค้านให้อายการสั่งบอกว่าเออโอเคประกันตัวไปปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็เขาคัดมาสิครับ
แล้วเมื่อวานนี้ฟังดูท่านนายกถามว่าแล้วท่านท่านจะไป คุยกับใครใครเป็นหัวหน้าม็อบ
พวกนี้ไม่หาไม่ยากนี่ครับระดับท่านนายกนี่ไม่รู้เหรอครับ
ท่านรู้แม้กระทั่งว่าเด็กคนนี้บ้านอยู่ตรงไหนพ่อแม่ชื่ออะไรให้คนไปหาเขาถึงบ้านยังได้เลย
เพราะฉะนั้นท่านก็ คัดสิครับว่าใครที่มีอิทธิพลกับเด็กและเด็กคนไหนนะที่คิดว่าเป็นแกนนำของเขาจริงๆ

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ในที่ประชุมสภานะคะ

ก็เหมือนกับมีการมองว่าสสวิสานตั้งใจทำเรื่องนี้
เพื่อให้เป็นข่าวเผยแพร่ไปทั่วโลกหรือเปล่า
คือก่อนที่สสวิสานจะเอามีดปอกผลไม้มากรีดแขน
ก็พูดในลักษณะที่ว่าอยากจะให้พลเอกประยุทธ์
ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีอยากให้แสดงความจริงใจ
ผมก็เลยจะแสดงความจริงใจด้วยการกรีดแขนเลย

สสวิสานก็บอกเหตุผลว่า
จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่การเล่นปาหี่นะ
มีความตั้งใจที่จะให้นายกรัฐมนตรีเร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
โดยเฉพาะการชุมนุมของเด็กและเยาวชน
คือไม่ต้องการให้เด็กต้องมาบาดเจ็บจากการชุมนุม
ก็ร้องไห้ตอนเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
แล้วก็มีการเล่าย้อนเหตุการณ์ก่อนที่จะกรีดแขนว่า
ก็เดินไปบอกกับแม่บ้านหน้าห้องประชุมสภา
ว่าขอยืมมีดหน่อยเพราะมันเกิดคำถามไงคะ

ใช่ว่าเอามีดเข้าไปในรัฐสภาได้ยังไง
ถือเป็นอาวุธถือเข้าไปได้อย่างไรลักษณะประมาณนี้
สสวิสานก็เลยชี้แจงว่าไปยืมจากแม่บ้านนะคะ
แล้วก็ไปขอแม่บ้านว่าให้ไปรับให้มันคมหน่อย
แต่ไม่ได้บอกแม่บ้านว่าจะเอาไปทำอะไร
แม่บ้านก็ไม่ทราบก็เลยดำเนินการให้ตามคำร้องขอ
เพราะแม่บ้านก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน
แม่บ้านก็ไปรับมีดให้นี่นะคะ
เป็นแม่บ้านของที่ประชุมรัฐสภา
ของสภานะคะ อืมเนี่ยค่ะ ครับ
ก็เลยเนี่ยมีดก็ยังเก็บไว้นะคะ
แล้วก็พอรับมาเนี่ยก็แอบใช้แอลกอฮอล์
แอลกอฮอลไปขอมาจากห้องพยาบาลเช็ดฆ่าเชื้อที่มีดก่อน
โอ้โห แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านใน ตั้งแต่บ่ายโมง ครับ
แสดงว่าตั้งใจเอาไว้เพื่อใช้จะจะทำลักษณะแบบนี้เลย
เก็บไว้ตั้งแต่บ่ายอืมถึงคิวตัวเองก็เย็นเย็นเกือบจะค่ำแล้วอะค่ะครับ
นี่ค่ะเพราะว่าสสวิสานบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคิวตัวเองคือบ่ายสองค่ะ
ที่จะอภิปราย ใช่ค่ะแต่เวลามันเลื่อนไปเรื่อยไปเรื่อย
ก็เลยนู่นเกือบค่ำนะคะครับได้แผลมาสามแผลเย็บไปเก้าเข็ม
สัปดาห์หน้าหมอนัดดูแผลอีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อมาให้กำลังใจเยอะเลย
นายทักษิณชินวัฒน์ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ทักมาแสดงความเป็นห่วงมาบอกว่าอย่าทำแบบนี้อีก
ส่วนลูกสาวค่ะลูกสาวของสสวิสานนะคะ
คุณยิ้มวิสารดีเตชะธิรวัตรนะคะครับนี่ค่ะก็บอกว่าพอรู้ข่าวพ่อ
ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพ่อแต่ในฐานะลูกสาวก็รู้สึกภูมิใจในตัวพ่อมากที่สุด
ที่เลือกยืนอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะ

ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์นะคะ
หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ยืนยันว่าไม่ลาออกนะคะ
ไม่ลาออกตามกระแสกดดัน พูดถึงกระบวนการรัฐสภาที่ผ่านมาตลอดสองวันน่ะนะคะ
ก็ได้รับข้อเสนอไปหมดแล้วและที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ย
ก็เห็นชอบตั้งกรรมการสมารณชันหาความปรองดองเชิญทุกฝ่ายมาคุยกัน
เพื่อหาทางออกให้กับประเทศอย่างสันติปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากนายก
หรือว่ารัฐบาลฝ่ายเดียวทุกคนต้องหันหน้ามาคุยกัน
เพราะนี่คือประเทศไทยและทุกคนคือคนไทยค่ะ จำเป็นต้องนำพาประเทศต่อไปให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ในทุกเรื่องนะโดยเฉพาะ
เวลานี้นะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ ส่วนที่ว่าจะให้เลือก ให้สวเลือกนาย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
เพราะว่า นักข่าวก็ไปถามเนื่องจากนายวิสานที่กรีดแขนกรีดเลือดตัวเอง

บอกว่าก็เพื่อต้องการให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับ
แน่นอนว่ามันมีคำถามตามมานะครับ
ความเห็นใจไปทางคุณวิสานก็มีนั่นแหละ
แต่ว่าคำถามที่ตามมาว่าเออทำไมต้องก่อเหตุแบบนี้
ทำไมเพื่อนสอสอที่นั่งอยู่ใกล้กันไม่ข้ามไม่ดึงแขนดึงมือ

ซึ่งเราได้ไปคุยด้วยนะครับเพื่อนสอสอพักเพื่อไทยที่นั่งกันอยู่เก้าอี้ใกล้
ตอนประชุมรัฐสภาเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ

นี่เป็นสสลบบุรีพักเพื่อไทยนะครับ

เหมือนสสวิสานเคยพูดพูดบ่นให้ฟัง
นี่ก็เลยว่าเอ้าอย่างนี้เตรียมกันล่วงหน้าหรือเปล่าเตรียมกันหรือเปล่า
จะให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นที่รัฐสภาหรือเปล่า
ท่านนายกพูดในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานบอกเนี่ยมีสื่อมวลชนมาบอกว่า
มีคนเขาอยากให้เกิดภาพแบบนี้จะได้เกิดภาพไปยังต่างประเทศอะไรอย่างนี้
วันนี้นายอุบลศักดิ์ขอชี้แจงอย่างนี้ครับชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อน
นายวิสานจะทำลักษณะแบบนี้คือกรีดเลือดกรีดแขนตัวเองกลางที่ประชุมรัฐสภา
ที่เมื่อวานนี้บอกว่านายวิสานจะทำเนี่ยรู้ตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาคมเนี่ย
เพราะได้ยินนายวิสานพูดระหว่างการทำแผลหลังจากก่อเหตุไปแล้วเท่านั้น
แล้วถ้ารู้เนี่ยยังไงก็ต้องห้ามแน่นอนว่าอย่าไปทำแบบนี้ยังไงก็จะไม่ให้ทำ
ท่านผู้ชมเห็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วในโต๊ะที่นั่งในที่ประชุมรัฐสภาใก
ใกล้กับคุณวิสารนะฮะเดี๋ยวดูภาพในที่ประชุมรัฐสภาเมื่อวานหน่อยนะครับ
จะมีภาพสอสออยู่สองสามคนที่นั่งอยู่ใกล้ต้องดูภาพกว้างหน่อยนะฮะ
ทั้งด้านข้างและด้านหลังด้วยนี่ค่ะ เห็นไหม ผู้ชายท่านหนึ่งผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ
ข้างหลังอีกท่านหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงตรงนี้โอ้โหถึงขั้นเบือนหน้าหนี
ใช่ค่ะเอามือปิดเลยนะคะมือปิดหน้าไปเลย ใช่ครับ
เรียกว่านั่งใกล้ที่สุดก็ว่าได้นะฮะก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอาทำไมไม่ห้าม
วันนี้เราได้คุยกับนางสาวชนกนะครับทุกผู้ชมครับ
นางสาวชนกบอกกับไทยรัฐทีวีว่าตกใจมาก
ตอนที่เห็นนายวิสาน เอามีดขึ้นมาแล้วก็กรีดเลือดที่แขนเนี่ยฮะ
นี่ครับเราได้ไปคุยด้วยนะครับ แล้วก็ไม่รู้มาก่อนด้วยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็นั่งประชุมอยู่ด้วยกันเพราะว่าเก้าอี้ใกล้กัน
ก็นั่งคุยกันอยู่ทั้งวันกับสสวิสานเพราะว่าคิวการขึ้นอภิปรายเนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้กัน ยอมรับว่าการพูดคุยเนี่ย ที่คุยกันระหว่างรอคิวอภิปรายเนี่ย
ค่อนข้างเครียด เพราะว่าคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมของนักเรียนนักศึกษา
เรื่องเนื้อหาของการอภิปรายซึ่งตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้
นายวิสานเองก็ไม่ทานอะไรเลย น้ำก็ไม่ดื่ม นี่สสชนกบอกกับเรานะฮะ
แล้วก็ยังบอกกับเธอว่าเดี๋ยวถ้ากินอะไรไปแล้วเดี๋ยวกลัวจะง่วงนอน
จะรอคิวขึ้นอภิปราย สสหญิงคนนี้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนกลัวเลือด
เพราะฉะนั้นพอสสวิสานเอามีดมากรีดแขนตัวเองแล้วเลือดไหลออกมาเนี่ย
เห็นเลือดเธอต้องเบือนหน้าหนีเลยตอนนั้นเข่าอ่อนเลยนะฮะ
ก่อนจะต้องรีบลุกออกจากที่นั่งไปแล้วก็ให้เพื่อนสอสอผู้ชายเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือมาดูแลนายวิสานแทน
แล้วก็สักพักก็แกก็กะดมเอ๊ะจะทำอะไร
พอแกเอามืออีกข้างไปไปค้นในกระเป๋าอะค่ะ
เราบอกเอ้ยเป็นเป็นมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ แต่แกบอกว่าแกจะทำให้มันเป็นสัญลักษณ์
แต่แกไม่ได้พูดว่ามีมีดนะตอนแรกเราก็ไม่ได้ยิน
เสร็จแล้วเราก็เลยหันไปถามสอสอท็อปข้างๆว่า
เฮ้ย อะไรอะ ห้ามดิแกห้ามดิ
พี่กรีดแล้วอ้าว ก็คือมันไวมาก
สสชนกยังบอกนะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีคนโทรมาถามเยอะแยะไปหมด ค่ะ
ถามว่าเอ้าทำไมไม่ห้ามเขาล่ะ ก็เห็นภาพนั่งอยู่ใกล้
เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้จริงว่านายวิสานจะตัดสินใจแบบนี้นะครับ
แล้วส่วนตัวเนี่ยนะถ้ามองเนี่ยคิดว่านี่คงเป็นเรื่องที่ถือว่าคงถึงขั้นขีดสุดในชีวิตของนักการเมืองแล้ว
ไม่อย่างนั้นนายวิสานคงไม่เลือกทำแบบนี้นี่เป็นภาพตอนที่พาไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยฮะอาจจะเป็นเพราะนายวิสารเนี่ยเห็นว่าประชาชนเนี่ยกำลังถูกกระทำอะไรอยู่เยอะนะครับก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้ซึ่งแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ก็เคารพในการตัดสิน
การคิดเห็นของนายวิสาร ค่ะ ซึ่งกรณีสสวิสารกรีดแขนในสภาเนี่ยค่ะนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ก็ออกมาบอกว่าเบื้องต้นให้ฝ่ายกฎหมายดูค่ะว่าสอสอทำแบบนี้เนี่ยผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า
กำลังร่างเสนอในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อพิจารณาส่งให้คณะกรรมการปปช ถอดถอนนายวิสารออกจากการเป็นสสเลยนะคะ
วันพรุ่งนี้เนี่ยจะยื่นให้สภาสอบจริยธรรมด้วยเพราะไม่อยากให้สภาทำกันอย่างนี้เสื่อมเสียชื่อเสียงของสส
ประชาชนคาดหวังให้สมาชิกรัฐสภาประชุมกันเพื่อหาทางออกให้ประเทศ แต่อย่ามาทำแบบนี้ อยากดังหรืออย่างไร และหวังผลอยากให้ลูกสาวที่กำลังลงชิงตำแหน่งนายกอบจได้รับเลือกหรือไม่
รับว่าข้องใจที่ประธานรัฐสภาไม่ทำอะไรเลยเรื่องนี้เป็นเรื่องของวุฒิภาวะ
ถ้าเมื่อวานนี้สสวิสารไปทำกับบุคคลอื่นในสภาจะทำอย่างไรเพราะมีมีดเข้าไปด้วย

ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของกรมสุขภาพจิตนะครับ
ได้กล่าวถึงกรณีที่เกิดขึ้นในที่ประชุมรัฐสภาที่นายวิสารได้ก่อเหตุใช้มีดกรีดแขนตัวเอง
เพื่อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของทางการเมืองแบบนี้นะครับ
คุณหมอยงยุทธบอกว่าการจัดการความขัดแย้งเนี่ยยังไงก็ต้องไม่ใช้ความรุนแรง
ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือว่าวาจานะครับ
รวมถึงการทำร้ายตัวเองก็เป็นความรุนแรงที่ไม่ควรทำ
เพราะถือว่าไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น
แต่การใช้ความรุนแรงกับตัวเองหรือกับผู้อื่นเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นครับ
คือจริงๆคนที่ทำเขาอาจจะมีความต้องการที่อยากจะแสดงความปรารถนาของเขานะครับ
เพียงแต่ว่าการแสดงออกมาเนี่ยมันมาในรูปแบบที่เหมือนกับ กระตุ้นความรุนแรงเนาะเพราะมันเป็นการทำร้ายร่างกายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายคนอื่นหรือทำร้ายร่างกาย
ตัวเองมันก็ถือเป็นความรุนแรงทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งการจัดการกับความเห็นต่างในช่วงนี้เนี่ย เราพยายามจะใช้หลักจิตวิทยาของการที่อยู่ร่วมกันอย่างสันตินะ
ก็คือการเคารพความเห็นต่างโดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประชาธิปไตยที่มีวุฒิภาวะ แล้วก็นำไปสู่การที่หาทางออกได้
ส่วนทางออกเรื่องการเมืองในขณะนี้ก็คือรัฐบาลจะตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมานะฮะ
ใช่ค่ะ มีทุกฝ่ายเข้ามาร่วมกันแล้วก็หารือกันต่อไปนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของรัฐสภานะครับ